คุณผู้ชมเคยขับรถกระบะเกียร์ธรรมดาไหมครับ
หรือว่าเคยเห็นคนขับกระบะเกียร์ธรรมดาที่เขาเวลาจอดนะ
เขาไม่ได้ใส่เกียร์ว่างและเขาไม่ได้ดึงเบรกมือแบบทั่วไปนะ
เขาจะยัดเกียร์เอาไว้แล้วเหยียบคันระดับเครื่อง

แต่ปรากฏว่าไอ้คนที่จะมาขับต่อหรือว่าตัวเองนั่นแหละ
ที่จะมาสตาร์ทต่อเนี่ยบางทีลืมไง ลืมว่ายัดเกียร์เอาไว้ อืม วัด โอ้ มา วัดถอยออก
นี่เกิดเหตุเย็นเมื่อวานนะที่บ้านหัวนาม่วงตะบนคอนสารอำเภอคอนสารครับ
เจ้าของรถเนี่ยเป็นเพื่อนรุ่นน้องของเขา

ตอนนี้เล่นหนัก โอ้โหคุณผู้ชมฮะ
ไว้แบบที่ผมยกตัวอย่างไปไม่ได้ใส่เกียร์ว่าง
แล้วพอคราวนี้เนี่ย เย็นของเมื่อวาน
จะสตาร์ทเครื่องก่อนออกไปทำงานคุณผู้ชมนึกภาพนะ
เปิดประตูแล้วยื่นเท้าซ้ายเข้าไปเหยียบคลัด
แล้วก็เอามือจับกุญแจบิดกุญแจปั๊บ
ไอเกียร์ที่ยัดไว้มันก็พุ่งไปข้างหน้าสิครับ
นี่แหละฮะอาจจะลืมเองไม่ได้เข้าเกียร์ว่าง โอ้โห
กำแพงบ้านผนังบ้านไปเลยค่ะ อืม คุ้มไหมเนี่ย โอ้โหเนี่ยครับ
เป็นอุทาหรณ์เลยนะครับจะใช้รถแต่ละครั้งก็
ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาดูดีก่อนนะเอาฟังเพื่อนเจ้าของรถ
เขาเล่าหน่อยฮะ น้องบอกว่าน้องกลับมาจากเดินทางแล้ว
จอดรถไว้ข้ามคืนนะครับพี่เหมือนไม่รู้ว่าตัวเองใส่เกียร์ไว้
จำไม่ได้หรือเปล่าตอนเย็นอีกวันหนึ่งอะครับ
กำลังจะสตาร์ทรถเพื่อจะวอร์มเครื่องไว้ครับ
แล้วจะไปทำงานนะครับพี่น้องเหมือนเหมือนเอาแต่ขาเข้าไปเหยียบคลัตช์
ไว้ข้างหนึ่งขาอีกข้างหนึ่งยังยืนอยู่ข้างนอกครับ
แล้วก็บิดกุญแจครับแล้วทีนี้รถมันพุ่งอะครับ
แล้วขาข้างนั้นก็หลุดจากคัสมันไม่หลุดออกเลยครับ
มันเหมือนเราเลี้ยงรถให้พุ่งไปครับใจใจหายครับ
เพราะว่าบ้านมันไม่ได้เป็นทางราชันนะครับ
เขาก็บอกน้องก็บอกว่าปกติผมก็ไม่ได้ใส่
แต่ก็ไม่รู้ว่าก็จำน้องก็บอกว่าจำไม่ได้เหมือนกัน

ผมเนี่ยเคยใช้รถกระบะเกียร์ธรรมดานะครับขึ้นมาต้องเขย่าเขย่าก่อน
ว่ามันอยู่แบบเกียร์ว่างหรือเปล่านะฮะ
จะได้ไม่เกิดเหตุแบบนี้ เพื่อความปลอดภัยนะคะ